คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ค่ะหลายคนนะคะลุ้นเหลือเกินนะคะ
สำหรับเลขลอตเตอรี่ของเราจะถูกหรือเปล่านะคะ
สำหรับนักร้องสาวคนนี้จ๊ะอาสยามค่ะ
บอกเลยว่าโชคมาถึงเธอแบบตรงนะคะ
แต่แหมไปดูกันเนี่ยว่าเธอจะได้ซื้อหรือเปล่าค่ะ

จำได้เราเองก็ดูรถคันหรูเราดู

เป็นบุญบ้านท้ายจริงๆได้ไปสัมผัสเบาะนุ่มๆมาแล้ว

มาตอนนี้นักร้องสาวค่ะเธอเปลี่ยนจากป้ายแดงเนี่ย

คุณคะบอกเลยค่ะว่าเลขทะเบียนใหม่เนี่ยดูจะดวงดีไม่น้อยเลยนะ
เพราะบังเอิญบังเอิญไปตรงกับผลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
รางวัลเลขท้ายสองตัวแปดหกแบบพอดิบพอดีเลยค่ะคุณ
แม่อันนี้ก็ไม่ได้ใบ้เพราะผ่านมาแล้วนะคะ
ถูกไหมมีการจ๊ะเหรอคะบอกเลยเดี๋ยวมีเฉลยตอนท้ายนะ
โดยสายจ๊ะนะคะเล่าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
ขอบคุณแม่ย่านางฝันว่ารถหายแล้วก็เมื่อเช้าขับรถไปทำบุญ
รถก็ยางรั่วอีกนะคะเธอก็พูดกับแม่ย่านางว่า

อะให้ทายซื้อหรือไม่ซื้อ

โอ๊ยไม่ซื้อสิคะคุณ
มาขนาดนี้แหมเสียดายด้วยจริง ๆ นะจ๊ะ
คนเราก็อยู่ที่ดวงจริงนะกับของแบบนี้
ตัวเลขเนี่ยโอ้ยมีเป็นหลาย
ไว้พอลุ้นแต่ละงวดนะคะ
ต้องซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ

ใช่แล้วค่ะแต่ว่าสาวจ๊ะเนี่ยเขาทำงาน
ขยันทำงานอยู่แล้วไม่ถูกลอตเตอรี่ไม่เป็นไรนะคะ
ทำงานก็เห็งปังแล้วนะจ๊ะ